เลือกตั้งหรือว่าไทม์ไลน์เลือกตั้ง
ระหว่างที่เราดูบรรยากาศไปด้วยเนี่ยนะ
เผื่อจะได้รู้ว่าหลังจากนี้เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไง
อย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกไปแล้วใช่ไหม สามถึงเจ็ด

จะเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อรวมถึงส่งแคนดิเดตนายก
แต่ละพรรคส่งได้สูงสุดสามคน

ทีนี้คุณผู้ชมดูวันที่ เก้า เมษาหน่อยค่ะ

ที่จะสามารถลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ไม่ว่าจะเป็นในเขตนอกเขตนอกราชอาณาจักร

ดังนั้นใครที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็มีถิ่นที่อยู่นอกราชอาณาจักร
บางคนแบบไปเรียนเมืองนอกไปทำงานเมืองนอก
ก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนได้นะคะ
รวมถึงกรกตก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติ
ก่อนที่จะประกาศรายชื่อผู้สมัครในแต่ละจังหวัดภายใน เจ็ด วัน
ตั้งแต่วันที่ปิดรับสมัครก็คือภายใน สิบสี่ เมษายน
แล้วเดี๋ยวสามพฤษภาเนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะ
จะเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ส่วนวันที่ เจ็ด พฤษภาค่ะขยับไปดูไทม์ไลน์อีกหน่อยนึง ฮะ
พฤษภาอันนี้เป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
ใครที่ไม่สะดวกวันที่สิบสี่ให้ไปลงทะเบียน
ที่จะเลือกตั้งล่วงหน้ากันในวันที่เจ็ดเนี่ยนะคะ
นี่ผมก็คิดอยู่นะพี่อุ๋ยดอมน้ำแข็ง
ว่าจะไปลงทะเบียนแล้วไปเลือกตั้งล่วงหน้าก่อนดีไหม

เราจัดรายการแน่นอน เออเราจัดรายการเราจะยุ่งกันนะ

คือไทยรัฐทีวีเนี่ยจะมีรายการคือทั้งวันอะ
แต่ว่ารายการพิเศษของวันลงคะแนนเลือกตั้งเลยเนี่ย
ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา นี่ลมแรงนะแถวนี้เนี่ย ครับ ฮะ

แล้วเดี๋ยวเจ็ดพฤษภาเบิร์ตจะไปเลือกก่อน

ผมเนี่ยจะไปลงลงลงคะแนนเลือกตั้งทัน

พี่ไม่เผื่อหน่อยเผื่อแบบมีเหตุการณ์ฉุกระหุกขึ้นมา

ขอเวลาตัดสินใจอีกสักเจ็ดวัน

ยังมีเวลา เพราะว่าหน่วย เลือกตั้งอยู่หน้าบ้าน ยังได้

นะฮะ ค่ะทีนี้คุณผู้ชมพอหลังจากเจ็ดแล้วสิบสี่อันนี้ทุกคนต้องแบบ
ต้องต้องจดต้องจำเลยนะ
พฤษภาคมวันอาทิตย์นะคะเราต้องออกไปใช้สิทธิ์กัน
แล้วนี่ขึ้นหน้าจออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่า

ใช่ครับไอ้ตอนปีหกสองเนี่ยเป็นแบบ
แบ่งเขต สามร้อยห้าสิบแล้วก็บัญชีรายชื่อค่ะ
แต่ว่าปีนี้แบ่งเขตสี่ร้อยนะคุณผู้ชมฮะ

สนามเลือกตั้งกรทมก็เพิ่มขึ้นมาด้วย
คือปีนี้เนี่ยใช้บัตรเลือกตั้งสองใบนะฮะ

เขาเรียกอะไรนะจัดสรรปันส่วนผสม

อีกใบหนึ่งเลือกพักที่ชอบ

มีแค่สามพรรคเลยนะได้ที่นั่งในกทมเนี่ย

เพื่อไทยเก้าแล้ว ก็อนาคตใหม่ตอนนั้นเป็น เก้า เก้า เก้า
ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นก้าวไกลละ อืม อืม ฮะ ค่ะ อื

ปีนี้ก็สามสิบสามคนสสกม.

เดี๋ยวเราให้ดูจำนวนสสกทมหน่อยไหม ครับ

สามสิบ คน ใครจะไปนึกเนาะปีนั้นว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้เลย

ก็ที่เขาบอกไงว่าแบบเป็นศูนย์พันธุ์ประชาธิปัตย์น่ะ
พี่อุตส่าห์ไม่ใช้คำนั้นน้ำแข็ง
แต่ว่าเขามั่นใจว่าเขากลับมาแน่

แล้วก็ไปฟื้นฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาได้บ้างนะพี่นะ

นี่เขาก็ประกาศจะปักทง

พี่เอกภพเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอด คุณเอกภพเหลืองประเสริฐ

พอภูมิใจไทยได้คุณเอกพบเนี่ยก็แบบ

ในเปิดปากกับภาคภูมิความจริงความจริงคุยกันบ่อย

ในหลายกรณีของชาวบ้านใช่ไหม
เปิดตัวลงจะลงสมัครกับทางภูมิใจไทยเนี่ย ครับ
คุณเอกพบบอกคือก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากจะลงกับทางเพื่อไทยนะ
หรือว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเอกพบความจริงทำงานการเมืองก่อนนะครับ
เป็นผู้ช่วยสอสอของพรรคเพื่อไทยนะ

แล้ว ทางนาวา คุณอนุดิตเนี่ยย้ายไปอยู่ไทยสร้างไทย

จะให้คุณเอกพบลงสอสอทั้งสองพักนั่นแหละ

มันผิดฝาผิดตัวไงคุณเอกพบรู้สึกอย่างนั้น
ภูมิใจไทยก็เลยชวนมาก็เลยไปนั่งคุยกัน

แต่สุดท้ายต้องแล้วแต่คนสายใหม่นะว่าว่าเออจะ